คุณผู้ชมไปที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาธวัดนี้เราพาไปบ่อยมาก
โดยเฉพาะช่วงที่ใกล้จะออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครั้งนี้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมไอ้ส้มฉุนเนี่ยเป็นอดีตสิทธิ์วัดนะคะ
ปรากฏว่าเสียชีวิตไปหลายปีก่อนแล้วล่ะค่ะทีนี้เจ้าอาวาสเขาก็เลยปั้นรูปเหมือน
ไอ้ส้มฉุนไว้ในวัดชาวบ้านไปขอโชคขอลาบเรื่องของการงานมีลูกยากไปขอ
ขอแล้วก็ได้นะคะคนเอาของไปแก้บนมากนายทหารท่านหนึ่งค่ะก็ไปเหมือนกันค่ะ
ไปขอจังหวะที่มีการจุดประทัดอะคุณพอจุดประทัดเสร็จปุ๊บขอพร
มีแสง สว่าง วับวาบแบบนี้เกิดขึ้น เฮ้ย มันน่าอัศจรรย์ใจอัศเจรีมาก นี่นี่นี่นี่นี่ เฮ้ย อ๋อ
หลายคนก็บอกว่าประหลาดหลายคนบอกตกใจทำไมมีแสงเกิดขึ้นน่ะ
มันไม่เคยเลยนะแต่บางคนที่มองเป็นมุมวิทยาศาสตร์ฟิสิกส
ก็มองเรื่องเป็นเรื่องของการหักเหของแสงเรื่องของแสงสะท้อน
แสงตกกระทบเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ คุณดูสิ เห็นไหม นะคะ
เห็นไหมเป็นวงขึ้นเลยเป็นวงขึ้นเลย เขาบอกเป็นแสงรัศมีอะไรแบบนี้นะ
เป็นแสงรัศมีเชื่อกันว่าไอ้ส้มฉุนเนี่ยรับรู้แล้วก็ส่องสว่าง
เพื่อไปเสริมบารมีให้นายทหารท่านเนี้ยนะเขาเชื่อกันแบบนั้นนะคะ
เราก็ไม่รู้แหละก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ทีนี้มาดูประวัติไอ้ส้มฉุนหน่อย
ส้มฉุนเนี่ยเป็นอดีตลูกศิษย์วัดทรงเสวยที่หลวงปู่คล้อยเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเนี่ยนะคะ
นำมาชุบเลี้ยงแล้วต่อมาไอ้ส้มฉุนเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าไปจมน้ำนะคะ
ปรากฏว่า เนี่ยชาวบ้านก็เห็นวิญญาณส้มฉุนเป็นระยะ
เขาเล่ากันแบบนี้นะคะจนกระทั่งมีการปั้นหุ่นรูปเหมือนเอาไว้ที่ศาลา
ตรงจุดนี้ สาราการประเรียนเพื่อให้คนไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบหน้าที่การงานการค้าขายประสบความสำเร็จ
บางคนที่มีลูกยากก็มาค่ะมาขอแล้วก็สมหวังสิครับนะ
การันตีได้ด้วยอะไรไปดูเลยนะที่สาราการประเรียนตรงนี้
ของแก้บนเยอะมากค่ะเยอะมากแปลว่าศักดิ์สิทธิ์สุดเนี่ย
มีอะไรบ้างล่ะ น้ำแดงรูปปั้นไก่ม้าลายตุ๊กตา เออม้าลายก็มีนะ นะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เอาไปไหมไปไหม อยากไปแก้บนบ้างจังเลย
คุณจะแก้บนด้วยอะไรดี ขอให้ถูกสักงวดแล้วกัน เออ เออ
ไปขอดูคุณผู้ชมแต่ว่าคือชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าคือศักดิ์สิทธิ์ไง
ใช่ไหมคนต่างถิ่นก็ไปเยอะ ข่าวต่อไปนี้